เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเรื่องอะไรนะพลอย
อ่าเรื่องของคุณป๋อมแปมยายมาในความฮาอีกแล้ว
หลายคนแชร์กันเยอะมากเขาบอกว่าจะต้องให้เหมือนกันกี่คนอีกบนโลกใบนี้
วันก่อนเราเพิ่งคุยกับโต้งทูพีไปใช่ไหม
สาวปรางว่าโต้งเข้าหน้าเหมือนพี่ป๋อมแปม ใช่
ฝาแฝดไหมคุณเออเขาบอกว่านี่มันสายฟ้าพายุ
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนี่คือชื่อตัวละครที่เขาเล่นเป็นฝาแฝดกันแต่เนี่ยเหมือนจริง
เอออะให้คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวดูไปแล้วกันว่าพี่ป๋อมแปมเนี่ย
ต้องติดแฮชแท็กเหมือนใครอีกกี่คนบนโลกใบนี้นี่ล่าสุดคือเหมือนโต้งทูพีนะคะ
โอ้โหพี่ป๋อมแปมก็ตัดรูปตัวเองเปรียบเทียบกับคนดังเรียกได้ว่ามาหมดทุกวงการนะคะ
อันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นคุณทูเออก็เหมือนอยู่นะ
แล้วก็มีนักฟุตบอลก็มีอดีตประธานาธิบดีสหรัฐก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เพชรจ้าก็มีโอ้เยอะมากค่ะเออเข้าวงการแรกแรกนะเขาบอกว่าโอ๊ย
เออมันละไม้คล้ายกันจริงนะสำหรับพี่ป๋อมแปมเนี่ย
ตั้งแต่เข้าวงการมาก็ไล่เหมือนคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะเออก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าเนี่ย
คตพี่ปอมแปมเขาจะเหมือนใครอีกนะคะเออแต่ที่ที่ฉันชอบมากที่สุดคือพี่ปอมแปมเหมือนใครรู้ไหม
เหมือนคุณเนวิน คล้ายอันนั้นบวกกับเจนี่ปานันนิดนึง เหมือนเหรอ
คือพี่ปอมแปมจะเหมือนทุกคนในโลกไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่แค่พี่ป๋อมแปมนะที่ดันหน้าไปละไม้คล้ายคนดังในวงการบันเทิงบ้านเรามีอีกหลายคู่ค่ะ
เหมือนอย่างกับแฝดเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะแพทริเซียถูกเรียกว่าเป็นยาย่าสองนะ
ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ใหม่เลย นะคู่นี้ก็เหมือนพี่ น้องกันอยู่เหมือนกันนะ คุณนะ อีกคู่หนึ่งก็นี่เลย เอ อ ก็มีความละไม้ คล้ายคลึง
เต้ยจรินพรกับน้องโน๊ตเดอะสตาร์แล้วก็คู่นี้ก็เป็นสายชิลเหมือนกันด้วย
ฉันจำสลับตลอดเพราะหน้าคล้ายกัน หน้าคล้ายกันนะฮะแล้วก็อีกคู่ก็คือคาริสากับมิวลักนารานั่นเองจ้าเออ
แต่ละคนที่จับความคล้ายเนี่ยคือมีความสวยความน่ารักที่เหมือนเหมือนกันแล้วก็ดูดีกันทุกคู่เลยนะเอาเป็นว่าเหมือนใครก็เหมือนนะคะ
เพราะว่าวงการนี้ก็มีแต่คนน่ารัก ปากหวานไปอีกนะเชอรี่นะ